ที่ได้นำเสนอคุณผู้ชมไปในตอนแรกว่า
ภารกิจครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นที่

ต่างชาติก็เสนอความช่วยเหลือเข้ามา
และสื่อต่างชาติเองก็ก่อติดสถานการณ์เรื่องนี้กันมา

ที่น่าสนใจนอกจากเรื่องของการเสนอความคืบหน้า
ของสถานการณ์ว่าล่าสุดภารกิจตอนนี้เดินหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย
สื่อต่างชาติบางคนเขาก็ยังลงไปคุยกับคนในพื้นที่นะคะ
อย่างสถานีโทรทัศน์อัลจาซีร่าเนี่ยเผยแพร่รายงานพิเศษ
ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านขายของชำ
ที่เป็นคนขายของให้กับทั้งสิบสามคน

ใช่ค่ะสำนักข่าวอัลจาซีร่าเขารายงานบอกว่า
ตอนนี้เรื่องของปฏิบัติการค้นหาก็มีเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน
รวมทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษและสหรัฐอเมริกา
แต่อย่างไรก็ตามนะคะอัลจาซีราเนี่ยยังรายงานถึงความกังวลด้วยว่า
การที่ในบริเวณพื้นที่ค้นหามันมีคนมากเกินไป
ซึ่งก็ยังมีอาสาสมัครต่างๆที่เข้าไปด้วยความเต็มใจช่วยเหลือเนี่ย
ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งมันอาจจะลดประสิทธิภาพในการค้นหาลงได้

นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวอัลจาซีร่ายังสัมภาษณ์คำรุ้งแก้ว
เป็นเจ้าของร้านของชำที่เขาอยู่ในหมู่บ้านที่ใกล้เคียงกับเด็กเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคนท้ายสุดเลยที่ได้เห็นเด็กก่อนจะหายไป
ซึ่งบอกว่า คุณคำรุ้งแก้วคนนี้ถึงกับร้องไห้เมื่อรู้ข่าว
เพราะเธอเห็นทั้งหมดครั้งสุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ไปซ้อมบอล
รวมทั้งพวกเด็กๆเนี่ยมาซื้อของที่ร้านชำของเธอเพื่อซื้อน้ำและขนม
เธอถามว่าทำไมซื้อน้ำขนมไปจำนวนมาก เด็กๆบอกว่าจะเข้าถ้ำค่ะ
เขานำเอาคลิปวิดีโอเพลงวอนแม่นางนอนซึ่งเด็กโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้าง
เขาล้อมวงแล้วก็ร้องรอบแสงเทียน
เนื้อหาก็คืออ้อนวอนแม่นางนอนเมตตาปล่อยทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ
พร้อมกับบทสัมภาษณ์คุณครูที่เป็นคนผลิตวิดีโอชิ้นนี้ขึ้นมา
ที่บอกว่าคุณครูคนนี้รู้สึกกังวลและทุกคนก็อยากได้ยินข่าวดีนะคะ
ก็เลยให้เด็กมารวมตัวกันแล้วก็ร้องเพลงแบบนี้
ที่มาตั้งโรงครัวเพื่อเลี้ยงอาหารเจ้าหน้าที่
ระบุบอกว่าต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว
เพราะว่าอยากจะอยู่ช่วยเหลือคนที่นี่จนกว่าจะพบเด็กนะคะ
ผู้ประสานงานคณะกรรมการกู้ภัยถ้ำแห่งชาติสหรัฐ
ซึ่งแม้จะมีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเข้าถึงน้ำสะอาด
เพราะว่าน้ำในถ้ำอาจจะมีแบคทีเรียหรือสารปนเปื้อนอันตราย
แต่ก็เชื่อว่าเด็กที่ทั้งหมดเป็นนักกีฬา
น่าจะสามารถดำรงชีวิตได้นานถึงหนึ่งเดือน

โดยสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญคนนี้กังวลมากที่สุดเนี่ย
กังวลเรื่องสภาพจิตใจซะมากกว่า
เพราะพวกเขาอาจจะหดหู่เศร้าไง
เพราะไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะได้ออกจากถ้ำ
คือจิตใจมันก็สำคัญนะกำลังใจสำคัญมากนะคะ
ถ้ากำลังใจดีเนี่ยมันก็ยังมีแรงสู้
แต่ถ้าเกิดกำลังใจไม่ดีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวร่างกายอะไรมันจะแย่ไปด้วยนะคะ